เลี้ยงปลาไหมฮะชอบเลี้ยงปลาไหม

ชอบดูเลี้ยงแมวแต่กลัวแมวจะกินปลา

สี่แสนห้าตัวเดียวนะคือตัวนี้นะฮะ
ปลาเสือต่อลายใหญ่ แล้วเชื่อไหมครับมีคนซื้อไปแล้วนะครับ
เหรอโพสต์ขายสี่แสนห้าเนี่ย ไม่ได้ปั่นราคาอะไรใช่ไหม
เขาบอกว่านี่เป็นราคาเพราะมันเป็นปลาหายากคุณระพีล่ามแขกครับ
โพสต์รูปปลาเสือต่อครับบอกว่าเขมรสายเก่า สิบเก้าถึงยี่สิบ นิ้ว
ดูปลาได้ทุกวันราคาสนุนขาย สี่แสนห้าหมื่น บาท
ปรากฏว่ามีคนมาซื้อไปแล้วครับก็คือคนที่เขารักปลาเลี้ยงปลานั่นเอง
บางคนบอกโอ้โหนี่ราคาแพงเกินไปปะเนี่ย
ปั่นราคาเปล่าเหมือนกล้วยด่าง
เหมือนกุ้งเครฟิชช่วงหนึ่ง ที่ราคาเป็นแสนเป็นล้าน ใช่
สิบ ล้านก็มีตอนนั้นที่เป็นข่าวดังอะนะฮะ ปรากฏว่าเจ้าของเขาก็โพสต์คลิปให้ดู
บอกว่าปลาเสือต่อตัวดังกล่าวเนี่ยนะอยู่ในตู้ขายจริง
แล้วมีคนซื้อจริงๆนี่นะฮะอายุมากถึงยี่สิบปีแล้วโอ้โหดู
ใหญ่เกือบเกือบปลามังกรเลยนะนั่นน่ะ ล่าสุดครับ
เจ้าตัวอัปเดตคนในวงการปลาเขาขายมาให้เมื่อปีก่อน
ตัวเองก็เลี้ยงแล้วก็สุดท้ายก็ขายต่อส่งต่อให้กับคนที่อยากเลี้ยง
อยากสะสม ปลาเสือตอเขมรหรือว่าปลาเสือตอลายใหญ่เนี่ย
ยาวเกือบยี่สิบนิ้วข้อสังเกตดูชัดๆครับ
มันจะมีลายพาดกรอนคล้ายๆกับลายเสือโคร่งอะนะฮะ ลายพาดลงมาแบบนั้น
เส้นที่สามกับเส้นที่สี่เนี่ยมันจะมีขนาดใหญ่พิเศษ
เหมือนเขี้ยวเสือ ราคามันเลยแพงครับ
มันจะมีประมาณสักเจ็ดขีดนะฮะ อ้าวทีนี้ ปลาเสือตอนำเข้าแบบลูกพันปลา
ขนาดไม่ถึงสิบเซน แล้วราคาก็สูงมากเป็นหลักแสน
ในอดีตพบมากแถวบึงบรเพชรที่นครสวรรค์แล้วก็ลุ่มน้ำเจ้าพระยา
ปัจจุบันศูนย์พันธุ์จากประเทศไทยแล้วที่เลี้ยงกันอยู่ทุกวันนี้
เอามาจากไหนนำเข้าจากเพื่อนบ้านครับที่เรียกว่าปลาเสือตอมาจากสีสัน
ที่มีลายสีดำคาดบนพื้นสีเหลืองเหมือนกับเสือ พบบริเวณตอไม้ใหญ่ใต้น้ำ
เลยเป็นที่มาของชื่อปลาเสือต่อนั่นเองนะฮะ แต่บอกแบบนี้ครับ อืมค่ะ
ว่านี่เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองจำพวกปลาในพระราชบัญญัติสงวน
คุ้มครองสัตว์ป่าปี สองห้าสามห้า ห้ามไม่ให้ล่าครอบครองค้าเพาะพัน
นำเข้าส่งออกโดยไม่ได้รับอนุญาต คุกไม่เกินสี่ปีนะครับ
ปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะฮะ
กรณีนี้จะมีความผิดหรือเปล่าเดี๋ยวลองฟังเจ้าของปลาชี้แจงแล้วกันครับ
ถ้ามีใบครอบครองไม่ผิดครับผม เรามีใบครอบครองอย่างถูกต้องตามกฎหมายครับ
ที่ผมกล้าโพสต์ก็คือเป็นปลาที่ถูกเพาะพันธุ์มาจากคนไทยคนเดียว ซึ่งฟาร์มนี้เป็นฟาร์มเอกชนครับผม
อยู่ที่นครสวรรค์ และเป็นฟาร์มเดียวเป็นคนไทยคนแรกที่เพาะพันธุ์ได้
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีกรมประมงแล้วก็มหาลัยต่างๆ ที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องเสือตอเขมรครับ
ก็เลยทำการเพาะพันธุ์ดู แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จครับ อะยืนยันว่าได้มาอย่างถูกต้องนะครับ
ติดต่อสอบถามกรมประมงครับเบื้องต้นบอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
เดี๋ยวมีความคืบหน้ารายงานให้ทราบต่อไปครับ